ทำให้เป็นการปะทุความขัดแย้งถึงขั้นยิงกันตาย
ค่ะทีนี้ผู้ก่อเหตุที่ก่อเหตุยิงสองศพ

ล่าสุดวันนี้ก็ได้ตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุ
ไปฝากขังที่สารอาญาตลิ่งชันแล้วนะคะ
โดยบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนสนบางขุนนลก็คุมตัวผู้ก่อเหตุคือในหมูนะคะ
นายธุรการยังบรรเทาอายุหกสิบเจ็ดปี
นำตัวไปฝากขังสารอาญาตลิ่งชัน

ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าคดีนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นคดีอุกชะกันเลยนะคะ
ทีนี้ระหว่างที่เจ้าหน้าที่นำตัวในหมู
ขึ้นรถควบคุมตัวเนี่ยในหมูก็ได้เปิดเผยนะบอกกับสื่อ
บอกว่าวันที่เกิดเหตุตัวในหมูถูกด่าทอด้วยคำหยาบคาย
คำนี้เลยมันจี้ใจดำเหลือเกินคำว่าเป็นหมาวัด
เพราะว่าคำพูดนี้ คือเขาเคยอาศัยอยู่ที่วัดจริง
แล้วในหมูก็บอกด้วยนะผมไม่ได้มีเจตนาจะยิงให้ถึงตาย
เพราะว่าตัวผมไม่ได้ยิงปืนมาหลายปีแล้ว
แล้วก็บอกด้วยว่าอยากฝากขอโทษถึงครอบครัวผู้ตาย
จะเอาเงินไปช่วยงานศพด้วย
ทีนี้ก็ถามถึงเรื่องเกี่ยวกับประเด็นข้อพิพาทเรื่องที่ดิน
หมูก็ยอมรับนะคะว่าปัญหามันมีมาก่อนหน้านี้จริง
แล้วมันถือว่าเป็นปัญหายืดเยื้อมานานแล้ว
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยสิบสี่กุมภาปีหน้าเนี่ยนะ
ตั้งใจว่าจะไปคุยจะไปไกล่เกลี่ยกันวันนั้น
แต่มันมาเกิดเหตุการณ์ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจก่อน
ก็เลยบันดาลโทษะแล้วก็ก่อเหตุ

วันวาเลนไทน์สองห้าสี่ห้าเนี่ยสองห้าสองห้าหกห้าเนี่ย เขาจะพบผมที่ศาลจะบอกเขาว่าจะจูนกันแต่เขาชกเขาไม่ดี เขาพูดกับเราไม่ดีก่อนใช่ไหมคะวันนั้นเขาพูดกับเราไม่ดีก่อนใช่ไหม นะครับ แน่นอนครับมันบันดาลโทสะ
๒๕๖๕นี่เขาจะพบผมที่สาร
ผมอยู่ว่าไม่ได้ไม่ตั้งใจเลยไม่ตั้งใจเลยผมยิงไม่ได้เล็งเลย ผมไม่ยิงปีมาเป็นไม่ยิงปืนเป็นสิบปีแล้ว
นี่ค่ะก็ให้สัมภาษณ์สั้นก่อนที่จะขึ้นรถควบคุมตัวไปนะคะ
ทีนี้ด้านพันธุ์ตำรวจเอกธีระเถระพัฒน์
ผู้กำกับสนบางขุนนลก็บอกด้วยนะ
เรื่องนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
แล้วก็จะตรวจสอบกรณีที่ลูกชายของในหมู
เรียกร้องให้มีการตรวจสอบพยานหลักฐานข้อได้จริง

ส่วนประเด็นของ ประเด็นของ กรณีที่ลูกชายผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็ถ่ายคลิปตอนที่เกิดเหตุ
ว่าลูกของในหมูเอามือถือมาถ่ายไว้
คือเป็นประเด็นที่สังคมถามเหมือนกันนะครับ
ว่าทำไมลูกชายผู้ก่อเหตุถึงมัวแต่ถ่ายคลิป
ไม่เข้าไปช่วยห้ามปรามไม่ให้พ่อก่อเหตุฆ่าคนตาย
แล้วก็ในทางคดีมันจะหมายถึงร่วมกันก่อเหตุหรือไม่

เรื่องนี้เนี่ยนะคะผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวกำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
ว่าต้องไปพิจารณาดูก่อน
ว่าลูกของผู้ก่อเหตุมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้ไหม
ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบพยานหลักฐานชัดเจน

แน่นอนก็ต้องพิจารณาแล้วก็ดำเนินคดีด้วย
ทีนี้ปัญหาเรื่องความขัดแย้งของเครือญาติ

เรื่องนี้ตำรวจเองก็มีการวางมาตรการป้องกัน
ให้สายตรวจไปทำความเข้าใจ
แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อโดยตรงกับครอบครัวของผู้เสียหาย
สามารถที่จะโทรแจ้งตำรวจได้ทันที
ส่วนทางลูกชายของในหมูเนี่ยนะคะก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วย
อย่างกรณีที่บอกว่ามีการถ่ายคลิปตอนที่พ่อก่อเหตุ
คือลูกชายบอกว่าปั้งนัดแรกที่ไม่ได้ห้ามเพราะว่าตกใจ
อันนี้คือสิ่งที่ลูกชายบอกนะคะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านนั้น
ทีบ้านหลังนั้นอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก
แต่ว่าตอนนี้ตัวลูกชายแล้วก็แม่ต้องย้ายมาอยู่ที่อื่นก่อน
ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะลูกชายก็ยืนยันด้วยว่า
เรื่องที่บอกว่าเอาที่ไปจำนองแล้วไม่ได้ผ่อนส่ง

แต่การที่ไม่ได้ผ่อนส่งไม่เป็นเรื่องจริงอันนี้คือ